จบเรื่องสาวดีกว่าอยากรู้เรื่องหนุ่มบ้าง

คุณเป็นสาววายเปล่า ไม่ไม่ไม่
อธิบายก่อนสาววายคืออะไร สาววายคือการที่
ผู้หญิงนะคะชอบผู้ชายที่ชอบกับผู้ชาย
เห็นแล้วมันฟินเห็นแล้วมันจิกม้อนเลยแล้ว

แล้ววันนี้คุณมีคู่วายมาแนะนำเหรอ

คู่จิ้นคู่นี้เวียกับเคนไปดูซิว่าแหม่มันเห็นแล้วมันฟินขนาดไหน

ทั้งกอดทั้งซับเหงื่ออะไร จะ อะไร จะขนาดนั้นอะ มัน อะไรกัน คะ
นี่แหละเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพจดังใต้เตียงดาราจับกระแสคู่พี่น้องสุด ซีเดี๋ยว

เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะถามคุณสืบสกุลว่าปกติแล้ววันเกิดเพื่อนนี่หอมแก้มกันไหม เออ

มาเรื่องพี่ชายของน้องชายสุดสนิทกันบ้าง
บอกมีกิจกรรมร่วมกันคู่นี้ซี้กันมาก
สงสัยว่าเคมีมันเข้ากันเข้ากันมากเป็นพิเศษเลยหรือเปล่า
หลังมานี้ดูสิแต่ละภาพร่วมเฟรมกัน

ถึงขนาดที่คลอเคลียร์ใกล้ชิดโอบกอดหน้าแนบชิด
นอนซบไหล่เยอะมาก
คือตอนนี้สองหนุ่มนี่เขามีข่าวเรื่องสาวกันบ้างไหม?
ไม่ค่อยมี เออนี่ไง หรือเปลี่ยนแนวเหรอเปลี่ยนแนวเหรอ เปลี่ยนแนวเขาบอกว่า

ก็สงสัยแล้วล่ะว่าวงการบันเทิงจะมีคู่จิ้นคู่ใหม่

โอ้โหแต่คือเวียสุกลวัฒน์กับเคนภูมิ

ฉันมันอ่านแล้วมันรู้สึกเหมือนสารพระภูมิยังไง

แฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ
แล้วก็โชว์หลักฐานเพิ่มอีกเพียบในความหวานของคู่นี้
ยกนิ้วมโนให้เลยบอกว่าถ้าจะเป็นพระเอกสองคนนี้นะ
จิ้นข้ามช่องมันเลิศกว่าจะไปจิ้นกับสตรีนางไหนอีก
ปาดหน้าคว้าไปครอบครองเป็นตัวเป็นตน

เออเพิ่งนึกได้ว่าจิ้นข้ามช่อง เออ รสจริง

อีกแบบรู้แหละว่าเขาแกล้งคุณผู้ชมแต่เขาเป็นเพื่อนสนิทกันน่ารัก

ใช่ มีเปิดธุรกิจธุรกิจด้วยกันก็เคยเนาะ ใช่